เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะฮะ
ต้องใช้คำว่าไม่รู้ผู้ชายคนนี้เขาเป็นพ่อของลูกได้ยังไงนะ
คือเขาให้เหตุผลว่าภรรยาเขาขอเลิก
เขาไม่อยากให้ลูกเขามีรอยด่างพ้อยว่าพ่อแม่แยกทางกัน

ก็เลยตามไปง้อขอคืนดีภรรยา
ภรรยาไม่ยอมคืนดีง้อหลายรอบแล้ว
เอาเสาปูนตีหัวภรรยาจนตาย
นี่คือไม่อยากจะให้ลูกมีจุดด่างพลอยว่าพ่อแม่แยกทางกัน
คือตอนนี้กลายเป็นว่าลูกกำพร้าแม่แล้วพ่อเป็นฆาตกร
ถูกต้องฮะติดตามเหตุการณ์นี้จากรายงานครับ
อีกอะไรก็เขาหนีมาสองรอบทิ้งลูกไว้สองรอบแล้วครับ
ทิ้งลูกไว้สองรอบแล้ว เราต้องเป็นคนดูแลลูกเอง ใช่ครับแล้วผม
อยากให้ ผมสงสารลูกนะครับ
พ่อแม่ผมเลิกกันผมรู้ดีเป็นยังไงเด็กครับ

อยากขอโทษอยากอะไรเขาไหม

นี่เป็นคำกล่าวอ้างของนายพานุพงศ์
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้แท่งปูนฟาดนางสาวกรยากร
ซึ่งเป็นภรรยาจนเสียชีวิต
โดยเหตุเกิดที่ร้านแต่งรถกลางเมืองปฐุมธานี
โดยเจ้าตัวอ้างเหตุผลบันดาลโทษะ
และรู้สึกโกรธที่พยายามงอนง้อขอคืนดีกับผู้ตาย

เพราะไม่อยากให้ลูกต้องมีปมด้อย
จากการที่พ่อแม่เลิกรากัน
แต่คิดไม่ถึงว่าสิ่งที่ทำลงไป
จะรุนแรงจนถึงขั้นทำให้ภรรยาเสียชีวิต
แต่ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกเล่าให้กับทีมข่าวฟัง
ว่าทั้งคู่ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกัน
แต่จู่ฝ่ายหญิงกระโดดลงจากรถ
ฝ่ายชายจึงพยายามเรียกให้กลับขึ้นรถ
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมทำให้ผู้ก่อเหตุโกรธมาก
ก่อนตามมาคว้าท่อนปูนฟาดศีรษะไปอย่างแรง
จนชาวบ้านต้องมาช่วยแยกทั้งคู่ออกจากกัน
โดยสภาพของฝ่ายหญิงไม่มีโอกาส
แม้จะร้องขอชีวิตนอนจมกองเลือดทันที
วิ่งไปคว้าหิน หินที่เป็นท่อนใหญ่ฟาดที่ผู้หญิง

ฟาดเลยสองทีทีที่สามกำลังจะฟาดพี่ผู้ชายที่อยู่ที่ร้านสองคน
แล้วก็ลูกค้าวิ่งไปดึงออกพอดี

ใช่เขาก็กะเอาตายเลยมั้งหนูดูแล้วน่าจะเอาตาย
คนสนิทของผู้ตายไม่เชื่อว่านายพานุพงศ์จะมางอนง้อขอคืนดีกับผู้ตาย
เพราะตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันผู้ตายก็ถูกทุบตีทำร้ายจนเป็นเหตุ

และก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุมาดักรอทำร้ายผู้ตายหลายต่อหลายครั้ง
ล่าสุดแจ้งความไว้ที่สพลาดหลุมแก้ว
แต่คดียังไม่มีความคืบหน้า
จนสุดท้ายนายพานุพงศ์มาก่อเหตุซ้ำอีก
ดักทำร้ายตรงหน้าซอยตรงนี้ค่ะ
เขาเหมือนพกมีดมาแล้วเขาจะทำร้ายอะค่ะ
จอดดักเลยค่ะแต่หนูไม่รู้ว่ารอบนี้เขาไปยังไงกัน
พี่สาวไม่ยอมกลับไป เขาทนไม่ไหวแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาตบตีทำร้ายมาหลายรอบมากเลยค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นแม่และน้าสาวของผู้ตาย
บอกว่ายอมรับไม่ได้ไม่คิดว่าลูกสาวจะต้องมาจบชีวิตด้วยน้ำมือของสามี
และเป็นพ่อแท้ของลูกน้อยทั้งสองคน
ยืนยันให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด

อยากบอกให้ผู้ก่อเหตุนั้นถูกลงโทษให้หนัก
และให้สะสมกับสิ่งที่ทำกับลูกสาวของตัวเอง
คือเหมือนกับว่าผู้ชายเขาแบบน่าจะหึงอะ
น่าจะหึงเพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานอยู่แล้วด้วย

ตำรวจเขาก็ถามว่ามีอะไรจะคุยกับแม่เขาไหม

สิ่งที่มันทำหลานเราอยากเอาตรงนั้นทำกับมันมั่ง
ส่วนหลานทั้งสองคนแม่ของผู้ตายยืนยันว่าจะรับมาเลี้ยงดูเอง
เพราะไม่ต้องการให้ยุ่งเกี่ยวกับฝ่ายพ่อของเด็กอีกต่อไป
ภูริพัฒน์บุญดินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน